คุณผู้ชมมาถึงเรื่องความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
วันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคมจะเป็นวันที่ดาวพฤหัสย้าย
ถ้าพูดถึงเรื่องของดวงชะตาราศีโหนทำนายไว้นะครับ
ก็บอกว่าดาวพระหัสพฤหัสเป็นดาวแห่งครู
ก็คือเป็นดาวแห่งสติปัญญา
สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นโชคที่ดีดวงที่ดีหรือว่าโชคร้ายดวงร้าย
มันเกิดจากสติปัญญาของเราเอง
ดังนั้นเดี๋ยวผมให้ดูว่าคนดวงราศีไหนจะต้องระวังอะไรบ้าง
เอาบรรยากาศกันก่อนเพราะว่าหลายคนก็เริ่มไปแก้ดวงแล้วนะคุณ
ดาวพระหัสย้ายแบบนี้แก้กันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
นี่ฮะบรรยากาศที่วัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันท

ก็ศรัทธาสาธุชนพากันไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพู
ประดิษฐานภายในวิหารนะครับ
แล้วก็ปิดทองมีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
พร้อมกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดแล้วก็จุดทูบบูชาไอ้ไข่นะครับ
ไฮไลท์ที่ทุกคนไม่ยอมพลาดก็คือการนอนลงศพคุณ

แก้กรรมสะดอกเคราะห์นะฮะที่ทางวัดจัดไว้ สิบหก โลง แปด สี
เพื่อการแก้เคล็ดนะฮะโดยจะถือดอกบัวหนึ่งดอก
หงายพนมมือในโลงนะครับ
ซึ่งหลังจากพระสวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายแล้วนะฮะ
จึงลุกขึ้นไปทำพิธีถวายสังขทานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ
คุณยายสมพิษชาติไทยคุณยายวัยเจ็ดสิบปี
ท่านบอกว่าก็พาครอบครัวมานอนลงศพตามศรีกำลังวัน
ที่วัดเถนพลายแห่งนี้เป็นประจำทุกปี
เพื่อสะดอกเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุทำแล้วสบายใจ
อะไรก็ดีขึ้นไม่ติด ไม่ขัด เหมือนการแก้เคล็ดเลยนะฮะก็เนี่ย เรามา บ่อยไหมครับ
วันจันทร์ก็ไปนอนโรงสีเหลืองนะครับ
อังคารก็สีอะไรก็ว่ากันไปพุธพฤหัสบดีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
อีกที่หนึ่งที่คนไปกราบไหว้ขอพร
แล้วก็แก้การย้ายดวงย้ายดาวเนี่ยนะฮะ
ก็คือที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
นี่มีคุณนุ้ยเชิญยิ้มนำทีม
คุณใจแอ้นเชิญยิ้มจักรบุ๋มเชิญยิ้มโป๊งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ย
ไปถวายสังกฐานหลวงพ่อแป๊ะนะครับ
พร้อมกับไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วก็แน่นอนไปร่วมพิธีนอนลงสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายด้วย
คุณนุ้ยเชิญยิ้มยังควักเงินที่ได้
จากการถูกลอตเตอรี่จากเลขที่ได้จากน้องก้าว
กุมารเลิฟนะครับแจกให้กับเด็กด้วยนะฮะ
แล้วก็นี่คุณผู้ชมดูสิเด็กก็ดีใจนะฮะ

แล้วก็คุณนุ้ยพาทีมไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่สามนคร
นำดอกไม้นำผ้าแพร่นำประทัด
นำชุดทหารเด็กไปมอบให้ไปถวายให้นะครับ

ศาสตร์เรื่องของดวงดาวเรื่องของดาวพระราชสบดี
ดาวแห่งความคิดสติปัญญาเมื่อโคจร
มันจะส่งผลไปรอบของแต่ละลักษณะราศี
ดังนั้นหลายคนเลยบอกว่าดาวพระหัสย้ายมันน่าจะส่งผลนะครับ

ว่าราศีไหนที่ต้องระวังหรือราศีไหนจะดีนะครับ
เขาบอกขอให้มีสติในการปรับตัว
ระวังทุกอย่างจะพังเพราะอารมณ์และคำพูดของเราเอง
ราศีกุมพฤศพตุลธนูดวงความรักจะดีขึ้น
หลังจากมีเรื่องวุ่นวายรอบสารทิศ
แล้วก็จากความเบื่อหน่ายเย็นชาทะเลาะกันไม่มีสุข
จากนี้ไปจะมีสุขในเรื่องของความรัก
ราศีเมษกรกฎสิงห์พิจิก
เขาบอกว่าดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี
อะไรที่พังไม่สามารถสารต่อได้
ไม่ต้องสารนะปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น
อันนี้ย่อมาให้ฟังกันนะฮะคุณดวงอะไรฮะ
เมื่อกี้ฟังไปแล้วเรื่องความรักดีค่ะ
ฟังไปแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าดวงของท่านนะฮะถ้าดาวพฤหัส
ก็สติปัญญาจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด